มาดูหนุ่มหล่อคนนี้นะคะหนุ่มก้าวจิรายุค่ะ
ปกติเขาเห็นแบบมาเท่เซอร์ใช่ไหมคะคราวนี้อยู่ในโหมดคลั่งรัก

คุณผู้ชมค่ะคือเรื่องของเรื่องมาจากคุณวีเนี่ยค่ะ
แฟนเขาชอบแซวว่าเวลาแบบถ่ายรูปคู่ทำหน้าบูบี้
ทำหน้าดีหน่อยดีเนี่ยคนแบบชอบบอกว่าเราเลิกกันแล้วนะเนี่ย
แบบนี้ค่ะหนุ่มก้าวตอบเสียงดังฟังชัดว่า
พี่ผมยังไม่เลิกกันนะคะแล้วที่วีให้สัมภาษณ์ว่าก้าวเนี่ยแบบใช้ความหล่อไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้ววีเขาชอบ ผู้หญิงปากกับใจไม่ตรงกัน
ทำหน้าดีหน่อยจริงก็ชอบแนวนี้ก้าวเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพอนักข่าวถามว่าก้าวข้างรักหรือเปล่า
เห็นแบบว่าหลังเวทีก็ไปแบบว่าไปกอดวีอะไรอย่างนี้

คือเขินแบบเนี่ยดูไมค์ไทยรัฐทีวีแล้วก็ชู

ให้คุณผู้ชมไปดูการเสียอาการของก้าวดีกว่านะคะ
ว่าเสียอาการยังไงทำไมมันดูน่ารัก

มันไม่เหมือนใครไงมันยูนิคไง
มันกลายเป็นผมดูแบบโหเป็นคนข้างรักไปเลย

ก็เป็นคนเท่คนนึงแหละเท่คนนึงแหละ

ให้น้องช่วยถือหน่อยแล้วก็บอกว่าน้องเอาเอาลงหน่อย

แต่ด้วยความเขินไงคะก็ดูไมค์เสร็จแบบชาวล็อกก็เลยชูแบบนี้เลย

แล้วก็ได้ซีนกันไปคุณผู้ชมค่ะ